ท่านผู้ชมครับมีเรื่องของพระแต่ว่าคราวนี้เป็นพระท่านถูกทำร้าย
ถูกกระชากจีวรคาดคันจะถามหาความหมายของเลข
เกิดขึ้นที่นนทบุรีนะฮะมีคลิปคลิปหนึ่งนะครับเราไปตามให้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
ไปเจอพระรูปนี้แล้วด้วยค่ะนะฮะ
เจอคนถ่ายคลิปด้วยแต่ท่านดูคลิปก่อนครับ
ให้ช่วยใครช่วยพระหรือช่วยคน พี่ช่วยพระหน่อยดิ ขอความช่วยเหลือมาเจอพระปลอมอีก พระปลอมที่ไหนเอาดูบัตรไหมดูบัตร แล้วผมมันไม่ได้ผมรู้นะคุณมาเรื่องอะไร
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วคุณแล้วคุณขอความช่วยเหลืออะไรเขา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยว
แล้วก็จะให้บอกความหมายเกี่ยวกับเลขสิบสามเนี่ยนะครับ
เพื่อจะพิสูจน์ว่าพระจริงพระปลอมเนี่ยนะ
คือถ้าเขาเป็นพระปลอมจริงคุณก็ทำแบบนี้ไม่ได้
ใช่ไหมฮะคุณก็ต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ

หรือจะสอบถามดีขอดูใบสุทธิอะไรก็ว่ากันไป

อันนี้ไม่ได้นะฮะส่วนพระรูปนี้พระจริงพระปลอมอย่างไร

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ป้ายรถเมย์หน้าสารากลางจังหวัดนนทบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นี่เองนะครับ
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ

และคนถ่ายคลิปคือนางสาวพัชราพรโอกาสเจริญนะฮะ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุเมื่อวานนี้ประมาณบ่ายโมง
ตอนนั้นเธอก็เพิ่งเดินขึ้นมาจากสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน

พอเดินขึ้นมาปุ๊บมีผู้ชายที่อยู่ในคลิปบอกให้เธอช่วยถ่ายคลิปให้หน่อย
ผู้ชายคนนั้นบอกให้เธอช่วยถ่ายคลิปให้หน่อยที่ได้ยินเสียงเธอ
แล้วก็โวยวายว่าพระรูปนี้คือพระปลอม
เธอก็เลยตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป
แล้วก็ถามผู้ชายคนนั้นว่ารู้ได้อย่างไรว่าเขาเป็นพระปลอม
เธอไม่ได้ถ่ายคลิปตามคำสั่งของผู้ชายคนนี้นะ
แต่เธอถ่ายเพื่อเป็นหลักฐานเพราะรู้ว่ามันต้องมีเหตุอะไรเกิดขึ้นแน่
ถามผู้ชายคนนี้ว่าไปรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นพระปลอม
ผู้ชายคนนี้บอกว่าก็นี่ไงก็ให้พระอ่านตัวเลขในกระดาษที่เป็นเลข๑๓
แต่พระอ่านไม่ได้เนื่องจากเลขเลขนี้มันคือเลขซาตาน
มันคือเลขไม่ดีมันเกี่ยวกันไหมเนี่ย
พอเธอได้ฟังแบบนี้เธอบอกโอ้โหอย่างนี้คงไม่ใช่แล้วไม่เกี่ยวแล้ว
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ดูท่าทางไม่ปกติเธอก็เลยพยายามเรียกให้คนมาช่วย
จังหวะนั้นมีรถแท็กซี่ผ่านมาพอดีนะครับ
เธอก็เลยบอกให้พระเนี่ยท่านรีบขึ้นรถไปซะ
โดยช่วงเวลานั้นเธอยอมรับว่าลุ้นมากว่าพระจะขึ้นรถแท็กซี่หนีทันไหม
บอกว่าผู้ชายคนนี้คือดูไปก็ไม่รู้ว่าจะเมาหรือเปล่า
แต่เธอก็ไม่ได้กลิ่นเหล้านะก็เลยไม่รู้ว่ายังไงกันแน่
เขาโมโหว่าทำไมพระถึงไม่รู้ว่าเลขสิบสามคือเลขของของซาตานเขาพูดออกมาอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยมั่นใจว่าอ๋องั้นพระคงจะเป็นพระจริงนั่นแหละคงจะแบบไม่ได้เป็นพระปลอมอย่างที่เขาตะโกน
แล้วพระก็จะเดินไปขึ้นรถแท็กซี่เพื่อจะไปจากตรงนั้นค่ะ
แต่ว่าแท็กซี่เขาก็ตอนแรกเขาก็ไม่กล้าเหมือนเขาไม่กล้าจะออกรถเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ไงคะว่าใครเป็นใครอะไรยังไง
เพราะว่าผู้ชายคนก็ตะโกนใหญ่เลยว่าเป็นพระปลอมพระปลอมให้แบบไม่ต้องไปรับ
แล้วก็วิ่งไปกระชาก พระลงมา คือตกใจตรงที่คือนึกว่าเขาจะไป เอามือเข้าไปต่อยพระ

ก็มีคนอื่นแถวนั้นมาช่วยกันดึงใช่ไหม ใช่ค่ะเพราะดูผู้ชายคนนี้โอ้โห
ก็ยังพยายามจะไปเปิดประตูจะไปเอาจะตามพระให้ได้อะ ดูคลุ้มคลั่งแบบแบบผิดปกติอะ
ส่วนคำถามที่ว่าเอาแล้วพระรูปนี้ท่านตกลงท่านยังไงนะฮะเราก็ตามเจอนะครับ
พระในคลิปนะครับท่านคือพระชัยชุมพล กุลจิตโตนะฮะหรือว่าหลวงตาแจ
หลวงตาแจเป็นพระจริงนะครับทุกผู้ชมครับท่านเป็นพระลูกวัดวัดบางรักใหญ่
จังหวัดนนทบุรีนะฮะท่านบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยท่านนั่งรถเมย์จากวัดมาลงที่ป้าย
สารากลางจังหวัดนนทบุรีเพื่อจะรอต่อรถเมย์อีกสายหนึ่ง
จะไปหาญาติย่านซอยเรวดี นี่ฮะหลวงตาแจท่านบอกนะฮะระหว่างรอรถอยู่มีผู้ชายคนนี้
เดินเข้ามาหาแล้วบอกให้หลวงตาอ่านตัวเลขในกระดาษ
แต่หลวงตาท่านบอกว่าท่านไม่เห็นว่าในกระดาษจะมีอะไร
ท่านก็บอกว่าอาตมาอ่านไม่ออกหรอกเพราะในกระดาษมันไม่มีตัวหนังสือ
พอต่อไปเท่านั้นแหละผู้ชายคนนี้บอกว่านี่พระปลอม
แล้วก็โวยวายเสียงดังเหมือนในคลิปอะแล้วก็มากระชากจีวอนอีก
คนแถวนั้นต้องมาช่วยนะหลวงตาแจบอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ว่าหลังเกิดเหตุก็ไม่ได้ไปแจ้งความนะเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้อยากเอาเรื่องอะไรกับผู้ชายคนนี้
แล้วหลวงตาก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไร แต่คงไม่กล้าไปรอรถเมย์ที่ป้ายสารกลางแถวนั้นอีกแล้ว
เขานั่งกับผู้หญิงก่อนเขาผู้หญิงผู้หญิงก็แบบกลัว
อันนี้อาตมาก็มองไป มองไปปรีมาหาอาตมาเลยโยม
มาก็ทีนี้เอาเอาเลยที่เอาอะไรกันนี่ หาทางออกมองมา
พอดีแท็กซี่มาจอดอัตมาก็ เดินรีบเขาก็ไปดึงกันมา
แท็กซี่มันก็เปิด จะออกบอกให้แท็กซี่ออกก็ออก
ไอ้แขนเขาก็ยังอยู่ในกระจกนะ
แท็กซี่ก็ไม่กล้าปิดกระจกใช่ไหม

แต่อาตมาไม่มีไม่เห็นมีอะไรเห็นแบบเห็นก็พับมานะ
ไม่เคยเห็นไม่เคยเจออัตมาไปยืนยังหลายครั้งแล้วนะโยมนะ
ไม่เคยเจอเพิ่งมาเจอเมื่อวานเนี่ยโอ้โหใจไม่ดีเลยโยม
แต่เมื่อเช้ามืดออกบิณฑบาตก็เสียวอยู่

เจ็ดสิบกว่าแปดสิบแล้ว
เห็นหลวงพ่อหัวเราะได้ก็พอใจชื้นขึ้นหน่อย

ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมีคนแจ้งตำรวจนะฮะสภ.ค่ะรัตนาธิเบศก็มาคุมตัวได้ทันทีนะครับ
ผู้ชายคนนั้นในคลิปนะครับท่านผู้ชมครับตรวจร่างกายหมดแล้วไม่มีสารเสพติด
ไม่ได้ดื่มสุราถามไปถามมาบอกว่าอ๋อผมเครียดปัญหาธุรกิจ
ก็เลยเนี่ยอาการก็หลุดแบบนั้นแล้วก็ไปลงไม้ลงมือตามคลิป
ก็ให้สงบสติอารมณ์แล้วก็เปรียบเทียบปรับห้าร้อยบาทนะฮะฐานสร้างความวุ่นวายในที่สาธารณะ ค่ะ
เพราะหลวงพ่อท่านก็เมตตาไม่ได้แจ้งความ ตอนนี้ก็ปล่อยตัวกลับบ้านไปแล้ว
บอกว่าเครียดเรื่องธุรกิจแค่เนี้ย ก็แทนที่จะเอาธรรมะเข้าข่ม
เป็นไปทำร้ายพระซะอย่างนั้น ไปสร้างเรื่องสร้างราวซะอีกนะคะ